เอาละค่ะข่าวต่อไปนี้จะเป็นบรรยากาศสบายๆกันบ้างนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปร้านกาแฟ
จิบกาแฟพร้อมกับบรรยากาศที่ชื่นชอบแนวนิยายนะคะ

หากคุณผู้ชมนั่งดื่มกาแฟแก้วโปรด
ไปพร้อมๆกับบรรยากาศที่ลายล้อมรอบๆตัว

อยากเห็นแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมก็อยากเห็นแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
ฟินขนาดไหนตามคุณกมลวันการีพัฒน์ไปชมค่ะ

สะดุดตากับภาพวาดลายเส้นสวย
รูปต้นถั่วจากนิทานเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
หมาป่าและหนูน้อยหมวกแดง
รองเท้าแก้วจากนิทานเรื่องซินเดอเลล่า

คาเฟ่ที่มาพร้อมคอนเซ็ปต์ชวนฝัน

นิทานที่คุ้นชินตั้งแต่เด็กค่ะ

บอกเล่าเรื่องราวหอคอยจากนิทานเรื่องราพันเซล

ซึ่งมักจะมีเตาผิงเอาไว้ร่ายมนต์
วันนี้ซึมซับบรรยากาศของร้านเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราไปหามุมชิลๆนั่งกันดีกว่าค่ะ
บรรยากาศร้านเน้นคุมโทนด้วยสีน้ำเงินให้ดูสุขุม
มุมกลางร้านตกแต่งด้วยเสาที่ออกแบบให้เป็นต้นไม้ใหญ่
เสมือนผจญภัยอยู่ในป่าค่ะ
พร้อมเพิ่มความสดชื่นด้วยใบไม้สีเขียว
ส่วนเฟอร์นิเจอร์จะเน้นงานไม้สีน้ำตาลเข้ม
อย่างเก้าอี้ที่ดีไซน์ให้มีหูออกมา
เหมือนกระต่ายแพะแกะและกวาง
จินตนาการว่ากำลังวิ่งเล่นอยู่ในป่าค่ะ
มันมีคู่แข่งเยอะนะที่เป็นร้านกาแฟ

ซึ่งจุดขายของเราเนี่ยก็จะเริ่มจาก ชื่อร้านก่อนเลย
ใช่ แล้วก็ชื่อร้านที่เรานำมาจากเออเป็นนิยายอะค่ะของฝรั่งก
ที่แบบว่ารวมเอาตัวการ์ตูนหลาย ๆ ตัว

ใช่แล้วก็คิดว่าเออพอเอาตัวนี้เนี่ยมาเป็นจุดจุดเอ่อจุดเด่นแล้วอะ
เราก็จะเพิ่มสามารถเพิ่มลูกเล่นในการตกแต่งร้านได้
แล้วก็สร้างบรรยากาศในร้านนะคะ
ให้รู้สึกเหมือนเทพนิยาย
ให้ลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่ง

เจอมุมถูกใจเหมาะแก่การเช็คอินแล้ว
นั่นก็คือมุมชิงช้าที่มีเถาวันห้อยลงมาสวยงาม
ไม่รอช้าสั่งอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ
ประเดิมเมนูแรกด้วยสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ซอสครีมรสกลมไม่เลี่ยน
เพิ่มความอร่อยด้วยไข่แดงเยิ้ม

ที่ใช้หมูสับคั่วกับซีอิ๊วดำและพริกแห้ง
รับรองไม่ผิดหวังค่ะ

ยกให้แพนเค้ก spicy honey
ชิมแล้วขอรีวิวว่าอร่อยทุกคำ
จิบกาแฟ Into the Woods ใส่น้ำผึ้งป่า และสมูทตี้ผลไม้หอมๆ
ม่วงปั่นกับสวรสก็ชื่นใจ
ใครสนใจอยากไปนั่งชิลที่ร้าน Into the Woods ย่านพญาไทย
ไปได้ทุกวันนะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
เป็นยังไงคะกาแฟก็มีบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อย
ดูหน้าคุณกมลวันแล้วฟินสุดเลยนะคะ
ใกล้นะใครอยากไปก็ลองไปดูกันนะคะ